ไปต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูเนี่ย
บอกว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ถึงปีละสามแสนบาท
อย่าเพิ่งบางคนจะลาออกจากงานเลย
ถึงขั้นว่าจะไปทำตามใจเย็นคุณชนะค่ะ
เพราะอาชีพนี้มันมีความเสี่ยงสู้
ไม่ได้พูดสักคำว่าจะลาออกไม่ได้พูดเลย
วันก่อนกระซิบอยู่อาชีพที่เราบอกคุณชนะตั้งใจฟังเผื่อทำได้นะคะ
อาชีพนี้คือการล่า พึ่ง
เดี๋ยวอาชีพอะไรพูดดี
ล่าหาน้ำพึ่งป่า
น้ำผึ้งน้ำผึ้งป่า
ทีมงานตลอดข่าวของเราตามติดภารกิจล่าน้ำพึ่งป่าเลยนะคะ
นี่คือภารกิจของเรืออากาศตรีสุริยาศรีสมพงศ์หรือจ่าโย่ง
โอ้โหต้องให้ทหารเรือมาล่าพึ่งป่าไม่ขนาดนั้น
คือเขาบอกว่าเขาเป็นทหารอากาศนะคะ
ทหารอากาศสังกัดกองบินหนึ่งนครราชศรีมา
ซึ่งจ่าย่งเขาบอกว่า เขาสามารถหาเงินจากการเก็บน้ำผึ้งป่าได้หลายแสนเลยนะ
โอ้โอเมาแจ้แม่เจ้าถูกต้อง
จ่าแกเนี่ยทำเงินได้ขนาดนั้นจริง
เพราะว่าเขามีเทคนิคในการเก็บน้ำผึ้งคุณชนะ

เขาบอกว่าต้องเก็บให้ได้นะรังละหลายครั้ง

นะแต่เขาจะใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน
แล้วก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์พากันมาออกล่าหาเก็บน้ำพึ่งหลวง
ในพื้นที่ป่าชุมชนหรือว่าป่าละเมาะเขตชานเมืองโคราช
ก็คืออาชีพหลังเขาเป็นทหารอากาศถูกไหมใช่อาชีพเสริมก็คือนี้แหละ
เก็บรังพึ่งแบบนี้นะคะ ช่วงประมาณเดือนนี้มีนาคมถึงพฤษภาคมนี่แหละ
จะเป็นช่วงที่สามารถออกล่าน้ำพึ่งป่าจากรังพึ่งหลวงนะคะ
ซึ่งทางทีมงานของจ่าย่งเขาจะใช้ความชำนาญคุณดูนะ
ใช้ทั้งความชำนาญและเทคนิคพิเศษในการเก็บน้ำพึ่งให้ได้หลายหลายครั้ง ครับ
โดย คือเขาบอกว่าต้องไม่ทำลายรังของพึ่งด้วย
อันนี้สำคัญมากนะ วิธีการวิธีการ
ใช่ซึ่งเขาจะใช้เขาเรียกเหมือนเป็นควันนะคะ
คบควันในการจุดไล่พึ่งให้พึ่งมันออกจากรังไปก่อนใช่ไหม

ไปรองใต้หัวน้ำหวานของรังพึ่ง
แล้วก็เอามีดปาดเอาหัวน้ำหวานทั้งหมดใส่ถุงพลาสติกลงมา
วิธีนี้จะทำให้ส่วนรังพึ่งที่มีตัวอ่อนอยู่ปลอดภัย
และสามารถกลับมาอยู่อาศัยได้
แล้วก็จะสามารถสร้างน้ำหวานต่อได้อีกค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่แว่ว่า ทำไมจ่าโย่ง โอ้ยที่ว่า
แล้วก็พวกเขาถึงสามารถเก็บน้ำผึ้งได้หลายครั้งต่อหนึ่งรังที่เขาบอกมันเป็นเคล็ดลับ
นี่แหละเขาบอกเคล็ดลับมาแบบขนาดนี้แล้วนะ
จ่าย่งยังเปิดเผยอีกนะบอกว่าในการหาน้ำผึ้งป่าเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากมากนะคะ
เพราะมันเสี่ยงอันตรายจากการโดนพึ่งต่อยด้วย
คือพึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะต่อยโดยไม่ใส่นวมอะคุณ
ก็ถ้าพึ่งใส่นวมก็ขึ้นไปต่อยบนเวทีมวยแล้วมั้ง
คืออะเล่าก่อนจ่าโย่งเนี่ยเขาฝากเตือนจริงอันนี้เรื่องจริงละไม่ล้อเล่นละ
ถ้าหากว่าเจอพึ่งดุแล้วโดนต่อยได้รับบาดเจ็บเนี่ยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเนี่ย
จ่าย่งเคยโดนต่อยมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ต้อง เพิ่มความระมัดระวังเนาะเป็น งาน ยากแล้วก็เสี่ยง ตาย ด้วย พาไปดูบรรยากาศตลาดเมื่อวาน จะผึ้งหลวงนะครับ ก็ตึกบาทชาวบ้าน
จ่าโย่งบอกว่าเขาขายเพียงแค่ขวดละสามร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยนะคะถ้าเทียบกับราคาน้ำผึ้งป่าจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วเห็นการที่ไปเก็บยากลำบากขนาดนี้ บางครั้ง บางคราคุณ ไปเจอน้ำผึ้งป่าที่เขา ว่ากัน ว่าเป็นน้ำ ผึ้งป่าเดือนห้าของแท้ ชุดนี้ต้อง ค่อนข้าง จะหนานะครับสองชั้นนะครับถุงมือ
อย่าไปต่อเลย ใช่เพราะว่า เพราะว่าน้ำตาลมันแพง
ทำเขาเสียหมดเลย อันนี้คือของจริงเนี่ยเขาจะใช้คบควันเห็นไหมในการไล่ให้พึ่งไป
ทำรังได้ใหม่มันเป็นวิธีการของเขาเทคนิคของเขาซึ่งสามารถเก็บที่รังเดิมได้หลายครั้ง
มันก็จะเพิ่มแบบโอกาสในการหาเงินได้เพิ่มขึ้นไม่ต้องออกไปหารังใหม่เพิ่ม
จะไปเก็บน้ำพึ่งก็ต้องอ่อนโยนกับเขาหน่อยให้เขาได้มีโอกาสไปสร้างรังใหม่ต่อด้วย
ต้องฟังเขาแหละต้องฟังเขาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำผึ้ง
ขอบคุณมาก อันนี้พูดเพื่ออะไร ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้รู้ ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าคุณชนะอ่านข่าวเรื่องพึ่งมาหลายปีแล้ว